สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้น้องใบตองคึกคักเป็นพิเศษ
คักมากสิคุณค่ะในหลายจังหวัดช่วงนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในช่วงของฤดูการเกี่ยวข้าว
มักจะมีการละเล่นมีกิจกรรมต่างเกิดขึ้นมากมาย
หลายที่ก็มีการร้องเพลงเต้นกำรำคิวลงแขกช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะ
แต่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะเขาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบพื้นบ้านภาคอีสาน
การทำปี่ขึ้นมาจากต่อสั่งข้าวบอกเลยนะจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ
ดูสิคุณปีต่อสั่งข้าวอันนิดนึง
ดังระงมไปทั่วท้องทุ่งนาเลย
ถูกต้องค่ะดังกังวานไปหมดเลยนะคะ
นี่คือแปลงเกษตรชุมชนหมู่บ้านโพนสูงหมู่ที่สี่
ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว
ในโครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อขึ้นมานะคะ
งานนี้มีทั้งเกษตรกรจังหวัดทหาร
จากศูนย์ป้องกันต่อสู้ภัยทางอากาศ
กองทัพบกที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
รวมทั้งชาวบ้านโพนสูงร่วมกันเกี่ยวข้าวอย่างสนุกสนานคึกคักเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะที่สร้างความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ปี่ซังข้าวตามแบบโบราณ
โดยนายถวินตู่หมื่นวัยอายุหกสิบห้าปีชาวบ้านโพนสูง
ซึ่งมีอาชีพชาวนาแต่กำเนิดเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการสาธิตการทำปี่สั่งข้าวให้ดู
ชมกันเลยค่ะว่ามีวิธีการทำยังไง
ใหญ่หน่อยนึงตัด พอประมาณแล้วก็ตัดเหนือข้อ นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเยื่อ ลมเดินไม่สะดวกก็ หา ของมา แย่นะครับให้มัน ลมเดินสะดวก ครับ ครับให้สะดวกเสร็จแล้วก็บี้ บี้ให้ มีลม

ครับ ให้มันโปร่งให้ลมเดินได้ นะครับแล้วก็เป่า
เห็นไหมวิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ
ใครจะไปคิดว่าเนี่ยต่อสั่งข้าวเนี่ย
เล็กนิดเดียว ทำเป็นปี่ได้คุณ
การทำปี่สังข้าวแบบนี้นะคะถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีเอาไว้
คลายเหงาในช่วงพักจากการเกี่ยวข้าว
และทุกวันนี้ดูจะหาไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขานิยมใช้รถเกี่ยวข้าวแทนคนไง
เกือบทั้งหมดทุกพื้นที่แล้วแต่ยิ่งเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเด็กจะชื่นชอบมากเวลาที่มีการเกี่ยวข้าว
ก็จะไม่พลาดที่มาทำปีสั่งข้าวมาเป่าเล่นกันกลางท้องทุ่งอย่างสนุกสนานเลย
คุณลองนึกภาพดูนะหลายคนนะครับ
เป่าปีต่อสั่งข้าวไปเกี่ยวข้าวไปนะ
ปีดปีดปีดปีดปีดปีดปีดปีดปีด

อันนั้นอาจจะไม่ปีโอ๊ย
เอาล่ะก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านมีมานำเสนอกันแบบนี้

เชื่อเหลือเกินว่าบางคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้น่าจะเคยเล่นแล้วด้วยนะ
ใช่หลายคนน่าจะเคยเล่นแล้วก็เคยทำด้วย
หรือว่าถ้าไม่เคยทำก็ถือว่าเป็นแบบสิ่งดีที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์สืบสารภูมิปัญญาชาวบ้านกัน

เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อยนะครับ
ไปรู้จักกับนี่เลยหมา ตัวนี้เมาม้าคึกคัก
ที่จังหวัดพังงาโอ้โหมันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันกินข้าวเหมือนคนเลย

กินข้าวไม่ธรรมดาคุณผู้ชมครับ
กินข้าวแล้วก็ใส่กลับลงไปก็คือแกงส้มกับไข่เจียว
เอ้า ใช่แล้ว ฮี่กับนี่แหละ ม้าเนี่ยนะ
เขาเป็นร้านขายอาหารที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองพังงาเป็นอย่างดี

มาที่นี่ก็จะเจอกับม้าที่เขาเลี้ยงเอาไว้ทั้งหมดหกตัวนะครับ
แต่ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นเจ้าม้าแสนรู้ที่มันกินข้าวได้เหมือนคนเนี่ยนะ

ซิโก้ไม่ได้เตะบอลคนละซิโก้กัน

เป็นม้าเพศผู้อายุแปดปี

มันชอบเดินเข้ามาในร้านอาหาร

ก็ต้องมาคอยกันมันเอาไว้ก่อน
พันตำรวจโทเลิศโพขวางคนนี้

เจ้าซิโก้บอกหิวแล้วหิวแล้วกินกับ
เออดูท่าทางน่าจะอร่อยมากด้วย

ผัดผักเนี่ยยังพอเห็นว่ามันกินได้

มันกินแกงส้มด้วยครับนี่ล่ะ

กินเหมือนคุณชนะเลยค่ะ
ไม่เหมือนผมใช้ช้อน
ไม่หมายถึงว่าชอบกินไข่จี

หน้าผมเราดูคึกคักเหมือนเจ้าซิโก้เลย

เอาล่ะเขาบอกว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้
จากว่ามันเห็นลูกค้าเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วสั่งอาหาร

ใช่แล้วเขาก็เอาอาหารมาไว้ที่โต๊ะให้

ทำแบบนี้แบบนี้ประจำพอเห็นแบบนี้ปั๊บ

ไม่รู้เหมือนกันเป็นสั่งแบบไหนสั่งว่าอะไรคุณ
คนขายก็รู้เลยว่าจะกินอะไร

ไปลองดูนะครับว่าพันธุ์ตำรวจโทเลิศเนี่ย

เห็นแบบนี้แล้วทุกวันตอนนี้ก็เลยให้มันกินแกงส้มไปเลยฮะ

ใช่ครับก็เป็นเรื่องแปลกที่มานำเสนอกันแบบนี้
ระวังนะซิโก้เบื่อแกงส้มขึ้นมา

โอ้โหงูแถวภาคใต้เยอะแยะแกงเหลืองก็มี

นะคะหลายคนส่งมาคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งส่งไลน์มาบอกว่า
คุณชนะไหนลองทานแบบม้าดูสิ

คุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเนื่องเลยค่ะพาไปชมตลาดย้อนยุคนครชุมจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่เขามีร้านอาหารที่มีเอกลักษณ์มากเลย
รวมไปถึงร่วมกันสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
แม่คงแม่ค้าก็แต่งตัวชุดไทยสวยงามมากเลย

คุณเอกชุมพรอยู่ชุมพรแล้วทำไมไปกำแพงเพชร

เดี๋ยวไปเจอเขาคุณสุรพัฒน์จารุมณีในช่วงของตลอดหาเรื่อง
ตลอดกินตลอดเที่ยวกับเอกชุมพรนะครับ
วันนี้ผมพามาจังหวัดที่รวยที่สุดในประเทศไทยครับ
นั่นคือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับขนาดกำแพงกำแพงเพชรเลยนะครับ
แซวกันเล่นนะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
นั่งทำแมชชีนย้อนเวลากลับไปครับก็จะพาไปตลาดแห่งหนึ่งครับ
ตลาดแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเต็มไปด้วย
เสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์นะครับเพราะว่านอกจากจะขายอาหารโบราณแล้วนะครับ
แม่ค้าแม่ขายเนี่ยยังนุ่งจงกระเบนแล้วก็ใส่ผ้าแถบนะครับ
เหมือนกับว่าโอ้โหเราย้อนกลับไปในอดีตเลยนะครับ
เหมือนดูหนังไทยโบราณอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปสัมผัสบรรยากาศกันครับ
ตลาดของนครชุมของเรานะคะมีเอกลักษณ์ในการแต่งตัวนะคะ
แต่งตัวของแม่ค้าใส่ผ้าแถบนุ่งจงกระเบนเหมือนกันหมดค่ะ
ดูแล้วสวยงามนะคะ แล้วก็มีอาหารโบราณ มีอาหารชาติพันธุ์ต่างๆที่มาอยู่ในตลาดของเรานะคะ
เป็นบ้านปิดตลาดเปิดซึ่งเราใช้ตลาดนครชุมเนี่ย
เป็นบ้านเรือนไม้เก่าเก่าซึ่งมาทำตลาดนะคะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ
ที่ตลาดของเราเนี่ย ได้ทำให้มีคนมาเที่ยวที่ตลาดนัดคอนชุมของเราเยอะนะคะ
ตอนนี้เราก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ตลาดนครชุมเพื่อที่จะให้คนรู้จัก
แล้วก็ อ่าสื่อสารทางเว็บไซต์สื่อสารทาง โทรศัพท์
เฟซบุ๊กไลน์นะคะ ตลาดของเราเนี่ยก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อย
เพื่อที่เราจะให้อยู่ยั่งยืนนะคะ เป็นตลาดที่ คน มาชมแล้วอยากมาอีกค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้มานั่งแล้วไม่อยากจะลุกนะคะ
ซึ่งมีกิจกรรม ของโรงเรียนต่างๆมาทำกิจกรรมในตลาดของเรามากมายค่ะ
ตลาดย้อนยุคนครชุมนี่เดือนหนึ่งเปิดแค่สามวันนะครับระวังจะมาเกอร์ด้วย
ขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไป
จนถึงสามทุ่มโดยประมาณนะครับเส้นทางก็มาไม่ยากนะฮะ
มาจากกรุงเทพวิ่งสายเอเชียมา
พอถึงแยกที่จะเลี้ยวขวาเข้ากำแพงเพชรเราไม่เข้านะครับ
แล้วก็ยูเทิร์นเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่นครชุมนะครับ
จะเห็นป้ายชัดเจนเลยว่าตลาดย้อนยุคนครชุมนะครับ
ทั้งหมดก็คือเสน่ห์ย้อนยุคเอกลักษณ์ตลาดนครชุมณัฐชัยลาหบุตรถ่ายภาพครับ
ส่วนผมเอกชุมพรนี่การันตีนะครับว่ากำแพงเพชรเมืองต้องห้ามพลาดครับ
เมืองนี้ ต้องห้ามพลาดจริงๆ ค่ะ แหม สุดยอดสุดยอดจริงๆ โอ้ผมชอบสกู๊ปตัวนี้มากเลยแหมมีแผนทงแผนที่ มีรถ วิ่งไปให้ดูละเอียดยิบเลยทีเดียว โอ้โ ฮ
เสร็จแล้ววกกลับเลยไปไม่ถึงสิฮะไปเลยไปอีสาน
ค่ะ ไม่ต้องไปถึงอีสาน กำแพงเพชรเท่านั้นคุณผู้ชม จังหวัดนี้คือรวยจริงๆแม่กำแพงยังเป็นเพชร

จ้ะ สู้ได้ไหม

ไม่ต้องสู้มีกำแพงเพชรแล้วก็มีอ่างทองไม่ต้องสู้กันเพราะว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยของเรามีที่ท่องเที่ยวที่เด็ดเจ๋งแน่นอน
ครับผมเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าของกินรออยู่เพียบรวมไปถึงช่วงของตลอดกินก็มีให้ได้ติดตามด้วยพักสักครู่ครับ